คุณผู้ชมค่ะเพิ่งปีใหม่มาแต่พูดก็พูดขอพูดหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ปีนึงเนี่ยมันผ่านไปไวจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
คือปีที่แล้วเนี่ยพี่แพทย์พาวเวอร์แพทย์เนี่ยยังมานั่งคุยกับเราอยู่ตรงนี้อยู่เลย
บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นเป็นกันเองมากเลยนะนะคะ
แล้วเมื่อสองวันก่อนเนี่ยก็เพิ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่พี่แพทย์เนี่ยได้ออกจากเรือนจำค่ะ
ได้รับโอกาสจากแฟนได้กลับมาใช้ชีวิตใหม่อีกครั้งนึง
พี่แพทย์เนี่ยโพสต์บอกว่าเหมือนกับเป็นวันเกิดในร่างใหม่ของตัวเองด้วยค่ะ
ในปีนี้นะคะพี่แพทย์เนี่ยก็ได้จัดคอนเสิร์ต live streaming ค่ะ
เพื่อขอบคุณแฟนเพลงที่ให้การตอบรับอย่างดีเลย
แพทย์นะก็ได้เอาทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ของวงมาเล่นโชว์ค่ะ
โดยเฉพาะซิงเกิลล่าสุดนะคะมีชื่อเก๋ว่า ศูนย์สองจุดสองสอง ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยพี่แพทย์หอบของขวัญปีใหม่มาให้บันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
แล้วก็เปิดอกพูดถึงช่วงชีวิตหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ
ว่ามีความสุขที่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวได้บวชตอบแทนคุณพ่อแม่
แล้วก็ได้กลับมาทำงานที่รักนั่นก็คือการร้องเพลงค่ะ
โดยหลังจากนี้นะพี่แพทย์เนี่ยก็จะยังมีความฝัน
นั่นก็คือการจัดงานการกุศลค่ะเพื่อช่วยเหลือกรมราชธรรมด้วยค่ะ

ผมมันจะมีวันเกิดสองวันก็คืออีกหนึ่งวันคือวันนี้ฮะ
เหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมามันตื้นตันมันอบอุ่น
เพราะว่าวันที่เก้าออกมาจากเรือนจำ
แค่เราได้รับอิสรภาพได้มาอยู่กับครอบครัวมันคือที่สุดแล้ว
แต่เรากลับได้รับการตอบรับที่ดีจากสังคมให้โอกาส
ผมก็ยังเฝ้ารอวันนั้นนะวันที่เราจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
ได้จัดอะไรที่ไม่ได้มีข้อแม้อะไรมากนัก
แล้วก็ได้พบทุกคนแบบเต็มที่
ให้ติดตามชมกันเรื่อยๆขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ร่วมอวยพรนะครับ
จริงแล้วความสำเร็จนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวผม
หรือว่าเพื่อนๆเท่านั้นนะมันขึ้นอยู่ที่แฟนๆ โอ้โหบอกเลยว่าวันที่พี่แพทมาแล้วก็ Power Pat มากันทั้งวงนี้นะดิฉันอยู่ข้างล่างตึกไปรอต้อนรับด้วยหล่อทะลุแมสทุกคนค่ะแล้วก็จะรอสนับสนุนผลงานพี่ๆ